เขาพูดถึงเรื่องขององค์ท่งองค์เทพอะไรอย่างนี้

ก็เลยเป็นองค์เทพเข้าไประงับเหตุเลยฮะ
เอาหน้าเอาหน้าหน้าเพื่อนอย่าไปยึกยักเราไม่ใส่กางเกงไม่ได้ เชื่อเรา ถ้าเชื่อองค์เทพศิวะจงฟังเรา ไม่ใช่ไงผมทำงาน ศิวะนู่น ถ้าเป็นเทพศิวะจริงถ้าไม่ใช่ไม่ฟังเราถ้าใช่ต้อง
ฟังเรา จะเอาแค่ศิวะทำไมตั้งแต่ก่อนศิวะและ เงียบ แต่ศิวะ ฟังเรา
ให้เจ้ามาทำงานแล้วทำไมเจ้าทำตัวอย่างนี้

แล้วไม่มีใครช่วยผมไงครับ
เรามาทำให้เจ้านิ่งสงบ

ฟังเขา ทำตามเขา

ก็ตามสบายเลยเดี๋ยวผมจะตายเอาไง

เฉยยังไม่กล้านอน เชื่อองค์พ่อ

เชื่อปล่อยจิตให้เป็นกลาง

ผู้ชายคนนี้คลุมคลั่งมาจากบ้านพามาส่งโรงพยาบาล
แล้วเขาก็เดินหนีออกจากโรงพยาบาล
แก้กางเกงบอกจะกลับบ้านเนี่ยภรรยาเจรจายังไง

เจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟัง สุดท้ายก็เลยสวมวิญญาณเป็นองค์เทพ
เพราะตอนที่ตำรวจพยายามที่จะเข้ามาควบคุมตัวเขาเนี่ย
คือยังไงเขาก็ไม่ยอมโดยเฉพาะการใส่กางเกง
จับใจความได้ว่าเขาพูดว่าเขาเนี่ยเป็นพวกองค์ท่งองค์เทพอะไรประมาณนี้
ก็เลยเข้าไปคุยเลย โดยฉับพลันจังหวะตรงนั้นเนี่ยเข้าไปคุยเลย
เพราะว่าเขาเป็นห่วงแถวนี้มันริมถนน
รถก็เยอะรถบรรทุกก็เยอะเกิดแบบวิ่งหลุดหนีออกไปถูก
รถชนเนี่ยจะอันตรายสวมบทเป็นองค์เทพนะ
คือคุยไปคุยมาเนี่ยจากองค์เทพเป็นองค์พ่อไปเลยด้วย
ถ้าเกิดว่าเป็นเทพจริงอะไรจริงต้องฟังนี่ฟังองค์พ่อนี่
แต่เขาก็ฟังเนาะ บอกให้ หยุดเขาก็หยุดฟังนะเขาฟัง
ใช่เหมือนกับ แล้วเขาก็ฟังแล้วเขาก็ตอบแบบตอบโต้ได้อะ
เขาอาจจะเชื่อทางของเขาอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม

คุณวิทยาเข้าไปช่วยระงับเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ศิวะจริง ถ้าไม่ใช่ไม่ฟังเรา เขาบอกเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยมากอะไรอย่างนี้
แต่ว่าทางญาติเขาบอกว่าเขาไม่พักไม่นอน
ในภาวะฉับพลันตอนนั้นก็คิดว่าเอาละวะนะฮะ
คุยว่าเขาเป็นองค์เทพศิวะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
เลยแบบนี่องค์เทพศิวะนะอะไรประมาณนี้ครับ
ก็พูดคุยกับเขาถ้าในคลิปจะเห็นเขา
ผู้ป่วยเองเขาก็ฟังเรานะครับ
ฟังหรือแม้แต่กู้ภัยฟังหรืองงก็ยังไม่แน่ใจ
ตอนนั้นก็เป็นความคิดฉับพันธุ์ครับเป็นความคิดฉับพันธ
แล้วก็พยายามพูดคุยเขาซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นครับ
เขาฟังเรานะครับอาจจะเพราะว่า
อาจจะเหมือนสปีชี่เดียวกันหรือเปล่าครับ

ประมาณว่าจิตอาจจะคุยกันได้อะไรอย่างนี้
เขาก็ฟังเราแล้วก็ อาจจะมีภาวะต่อต้านบ้างนะฮะ
แต่สุดท้ายเขาก็ยอมที่จะใส่กางเกงนะครับ
แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการรักษา
คุณวิทยาปัญญาศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดตาก

ก็เลยเอาละช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ไปในตัวด้วยเลย
ใช่อะไรที่ทำได้ช่วยได้ทีมข่าวเราก็ช่วยเนาะ

นอกจากทำหน้าที่นำเสนอข่าวสารในฐานะสื่อสารมวลชนแล้วเนี่ย

คุณวิทยาเองบอกว่าก็ได้คุยกับครอบครัวของผู้ชายคนนี้นะฮะ
หลังจากที่ควบคุมสถานการณ์กันได้
ว่าเออยังไงก็ดูแลรักษากันให้ดี

เขาจะได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัวกับสังคม
นี่นะคะพี่วิทยาก็ดูเป็นคนใจเย็นนักข่าวของเราเนอะ
ก็อย่างนี้แหละค่ะเวลาเจอคนคลุ้มคลั่ง
วิธีการควบคุมสถานการณ์มันก็มีหลากหลาย
ก็ต้องดูสถานการณ์หน้างานเนอะจากเบาไปหานัก

ก็ต้องเป็นแบบปืนช็อตไฟฟ้าหรืออะไรแบบนี้ถ้ามัน
ถ้ามันเกลี้ยกล่อมได้คุยได้เออก็ดี